ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดหน่อย
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะฮะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
คนก็ไปท่องเที่ยวไปทานข้าวทานอาหารกันร้านอาหารแถวริมแม่น้ำชีนะครับ
ที่บ้านหัวโนนตะมนธวัฒน์บุรี ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นยกพวกมารุมทำร้ายกัน
ค่ะ นักท่องเที่ยวเจ้าของโรงเจ้าของร้านเดือดร้อนกันหมดนะครับ

นี่ฮะ มั่วไปหมดเลยไม่รู้ใคร
เป็นใคร นี่แต่ร้านนี้โดนเข้าไปด้วย ชุลมุนเลยอะ อ่า
มีคนวิ่งหนีเข้าไปในร้านอาหาร เครื่องของใส่เข้าไปแล้วไล่กันออกมาอย่างนี้ ค่ะ

ชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบางคนก็ต้องหาที่หลบก่อน
บางคนก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ เราได้คุยกับเจ้าของร้านที่ได้รับความเสียหายนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบสามสิบคนเนี่ย พากันมาที่เนี่ยนะ
มานั่งมาดื่มกินอยู่ที่ร้านอาหารที่เป็นลักษณะแพรริมแม่น้ำชี
ที่บ้านหัวโนนตำบลธวัฒน์บุรีนะครับแล้วอยู่ดีดีไม่รู้มีเรื่องอะไรกัน
ค่ะมีคนนึงนะอายุสักยี่สิบกว่าวิ่งหนีเข้ามาในร้านเขา
แล้วก็เนี่ยฮะมีกลุ่มหนึ่งคว่างปลาข้าวของท่อนไม้ไล่ตีมา
วัยรุ่นชายคนนั้นก็วิ่งหนีรู้สึกจะบาดเจ็บนะ
ปวดบวมตาเตอนี่ปูดหมดเลือดออกหมดนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุ
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ล่าสุดวันนี้เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าของแพร่อาหารชื่อพี่เสถียรนี่ฮะ
เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าพยายามห้ามกันแล้วตอนไล่ตีกัน
บอกอย่ามีเรื่องกันเลยอย่ามีเรื่องกันเลยนี่ร้านเพิ่งเปิดแบบโอ้โห
ได้แค่สองสัปดาห์เดี๋ยวก็ถูกสั่งปิดอีกค่ะไม่โดนโควิดก็นี่ครับ
ไม่ถูกสั่งผิดเรื่องโควิดมาถูกเรื่องวัยรุ่นมาตีกันเนี่ย
เดือดร้อนกันไปหมดเลยนะฮะทางเจ้าของร้านบอกว่า
ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะครับแต่ตอนนี้ใช้วิธีก็คือติดป้ายหน้าร้าน
บอกลูกค้า ใครจะมาใช้บริการเนี่ย ถ้ามาเป็นกลุ่มเยอะ
ขอจำกัดจำนวนคนหน่อยก็แล้วกัน อย่าให้เยอะกันมาก

ลักษณะเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับที่เขามานั่งทานอาหารกัน เจ้าของร้านอาหารอีกรายหนึ่งบอกว่านี่กำลังปรุงอาหารให้กับลูกค้าอยู่เสียงดังเอะอะโวยวาย
ตะโกนท้าทายเรียกอีกฝ่ายหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยไล่ตีกันครับท่านผู้ชมครับ
รู้สึกว่าที่เขาไล่ทำร้ายเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ยี่สิบสามสิบคนเนี่ย
จะมาหาเด็กเสิร์ฟของร้านร้านหนึ่ง
ของร้านอาหารแถวนี้นะฮะ

โอ้โหเดี๋ยวฟังน้องเขาหน่อยนะฮะ
หาเรื่องผู้นั้นผู้นี้ไหมครับ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็มาด่าหมู่ผม เราก็บ่บ่พอใจกันยังกันมันก็ย่างมาหนีไหมครับก็เลย แล้วมัน
มันมันเป็นอย่างคือมาด่าพ่อเด็กเสียครับ

แล้วมันด่าแบบประมาณจังใดตอนช่วงที่ด่า

ซึ่งน้องพนักงานเสิร์ฟยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่อง

เก็บถ้วยเก็บชามเก็บช้อนตามปกติ

พอไม่พูดด้วยไม่ตอบโต้มันก็วิ่งไล่เข้ามาหาเอาเรื่องในร้าน

มาหาหลักฐานเพิ่มเติมมาตรวจสอบภาพ

คือมันก็น่าเที่ยวนะบรรยากาศมันก็ดูสวยงาม
แต่โอ้โหภาพที่เห็นเนี่ยนี่มาเที่ยวหรือมา

เอาเป็นว่าไม่มีใครแจ้งความเจ้าของร้านไม่ได้แจ้งความ